วันที่ผ่านมาหลายพื้นที่เริ่มเห็นแสงแดดสอดส่องขึ้นมาบ้างแล้ว
หลังจากที่เจอกับท้องฟ้าอึมครึมกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่
แต่บางจุดบางพื้นที่ยังคงไว้วางใจไม่ได้

ลักษณะการเคลื่อนตัวของฝนกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ก็จะมาเคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ก็คือพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
เป็นจุดที่คงต้องเตรียมรับมือต่อไป
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จะพบว่าสีแดงในช่วงวันสองวันนี้
ฝนอาจจะน้อยหน่อยนะครับไม่มีพื้นที่ไหนที่มีฝนตกมากจนทำให้เกิดน้ำท่วม
นี่ครับเป็นช่วงกลางสัปดาห์ครับเริ่มมีปรากฏในบริเวณพื้นที่รอยต่อภาคกลางกับภาคอีสาน

หลังจากนั้นคำนวณต่อไปก็จะพบว่าพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับฝนหนัก
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างอีกแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเรามีหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตามอง
เพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้ากระแสลมตรงนี้เป็นกระแสลมที่มีลักษณะหมุนวนแบบนี้
มีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุหนึ่งลูกแน่นอน
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเหมือนกับพายุโพดุล
ก็สามารถที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณภาคกลางตอนล่างนั้นมีโอกาสที่จะเจอกับฝนตกหนักตกชุกต่อเนื่อง

คลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันก็จะแรงด้วย
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาฝนหายไป
หลังจากนั้นก็จะเริ่มกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เป็นกลุ่มฝนที่จะค่อยมีบทบาทกับบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศไทย
ยังไงใครที่อยู่บริเวณพื้นที่แถวนี้
ก็คงต้องบริหารจัดการน้ำที่ท่วมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ